มีข่าวเซอร์ไพรส์ว่าจะแต่งงานยังไงคะ โอ้
ข่าวก็เกินไปนิดนึง
คือขอจริงแต่ว่าขอเป็นแฟน

ค่ะ จริงๆตอนที่แบบมีข่าวออกมาเราตกใจหรือเขาตกใจไหมที่แบบเอ้ยถึงขั้นขอแต่งงานเลย

คือ จิ๊บไม่รู้ว่าฝั่งเขารู้สึกยังไง
แต่ว่าฝั่งจิ๊บอะจิ๊บก็ตกใจนะอะไรอย่างเงี้ยว่า

อีกใจหนึ่งก็เอ๊ะแล้วยังไงอะไรอย่างนี้
คือบอกก่อนเลยว่าตัวเจ๊เองอะเคยคิดนะว่าแบบ
ฉันจะเป็นโสดตลอดชีวิต
เพราะว่าที่ผ่านมาเจ๊เบงก็ไม่เคยมีโชคเลย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลย คิดว่าเออ

เมลหัวใจเราให้เรารู้สึกดีอะไร
ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีคนมาแบบมาดูแลหรือว่าแบบ
มาแบบให้ความสุขทางใจเรามันก็ happy เนาะอะไรอย่างเงี้ย

มีพูดเรื่องแต่งงานไหมครับวันนั้น

คุยกับพ่อแม่เราด้วย

จำ moment นั้นได้ไหมวันที่เขาขอเป็นแฟนเขาพูดยังไงบ้างหรืออะไรเงี้ย
คุยไปถึงเรื่องแต่งงานเลย

อะไรเงี้ย ตอบเข้าไปว่ายังไงคะ เป็นแฟนแล้ว

Yes สิคะ ในการเขาอธิบายความรู้สึกว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็จะขอดูแลเราตลอดไป

เลยเนาะแบบ

คือบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตจิ๊บนะ

ที่ผ่านมาก็เป็น สายแบบจิ๊บก็เป็น
คนแบบแข็งแรงแข็งแรงเนาะน้อยที่จะ

ที่แบบมีคนทำแบบนี้ให้

คนที่อยู่ในร้านนั้นอะไรอย่างนี้

ทำให้ครั้งหนึ่งในชีวิตผู้หญิง

มันมีแบบคนมาแบบทำให้เรายิ้ม

วันนี้ผ่านมาแบบ

คือเรียกว่าแฟนใช่ไหมคะตอนนี้ แล้วนี่ก็

เรื่องแล้วเรื่องแต่งงานอะไรที่เรามีคุยกันไหมคะหรือยังไง

อะไรอย่างเงี้ย มีการพูดกับกิ๊บไหมคะในวันนั้นเรื่องเกิดว่าอนาคตจะถึงขั้น แต่งงานหรืออะไร อยากมีครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็เรื่องนี้

อะไรอย่างเงี้ยเออ ไว้แทนใจกันไหมครับ หรือว่าเป็นการมั่นไว้ก่อน อะจองไว้ก่อน มีตอนจองนะ เออ
คุยกับเขาไหมอะ

ว่าออกตัวแรงมากๆแล้วนะสำหรับ

คือคือจิ๊บ
ปี้ที่ เขาให้เกียรติเรา

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถามความรู้สึกเราโดยตรงเอาความรู้สึกเรานะคะ พอเขาขอเราเป็นแฟนแล้วเราคิดไปถึงขั้นแบบอยากมีครอบครัวกับคนคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เวลาผู้หญิงมีแฟนเนาะ

เรื่องของ คือมันต้องมีความรับผิดชอบ

ซึ่งไอ้ partner of life เนี่ยมันมี

อย่างไหนจะเรื่องของเงิน

ลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเหมือนทางผู้จัดการเป็นเหมือนให้ข่าวว่าแบบ
ไม่ถอนหายใจอะ

เคยเขาเรียกได้ว่า โชค
ดีเรื่องความรักแล้วจิ๊บก็ไม่

เซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจิ๊บหลาย

แต่คนรอบข้างทุกคนเชียร์ให้
แต่งงานกันเชียร์ให้
ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคน

ซึ่งขอบคุณขอบคุณที่

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโชค

ริง ๆ ว่า จริงป้าอยู่ดี

อย่างกระแสโซเชียลบางคนก็มองว่า เอ้ยถ้าประกาศแต่งขนาดนี้ก็คือแบบเอ้ยท้องหรือ เปล่าอะไรเงี้ยคือมันไป ไกลมากแล้ว ค่ะ ค่ะ อะไรอย่าง นี้ อ๋
อ๋อ เรื่องท้อง ค่ะ
สี่โลแล้วค่ะที่อ้วน

เขาอ้วนใช่อ้วน
ขึ้นตอนนี้ก็หาหนทางลดอยู่นะ

บอกด้วยนะ เมื่อกี้เราก็เครียด
มาขอนี่คือแต่งเลยใช่ไหมคะ ปิดไปถึงขั้นนั้นแล้วเราเราต้องแบบยังไงคะ
คือ คือ ข่าวไปเยอะ

ก็หนูจะบอกพี่ๆก่อนเนาะแล้ว

อยากขอแต่งงาน อืม

นะคะ เอาเอาจริงแบบใจจริง โอ้จิ๊บอยากรู้ว่า
เขาเหมาะสมหรือเปล่าแล้วเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ว่าใครมาคุกเข่าขอแล้วเราก็แต่งได้เลย
หรืออาจจะเป็นภาระเราได้อาจจะมีปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ย
ไหมคะกับคือบอสเด็กเด็กกว่า เยอะ บอส เด็กกว่
ห้าปี
คืออย่างนี้จิ๊บเชื่อจิ๊บมีความความเชื่ออย่างนี้ว่า
คนเราเนี่ยยุคนี้ อายุมันไม่มีผลอีกต่อไป

ทุกอย่างมันอยู่ที่ประสบการณ์การเรียนรู้ของคน
เพราะฉะนั้นแล้วแบบมันไม่มีผลอีกต่อไปแล้วค่ะ
ประมาณไม่ถึงปีอืมอย่าเพิ่งรีบสิ
ประมาณหลักเดือนเองอะเดือนนึงมั้ง
เดือนสองเดือนประมาณสองเดือน
อย่าพูดเป็นลางสิแค่ข่าวนี้มาก็ยังเสียวๆอยู่เลยอะ
แบบวืดวืดยังไงเออ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ

น ตกใจกับสีเมื่อกี้แหละ